สำหรับคดีความแชร์แม่มณีเนี่ยต้องบอกว่าเช้าโชว์กันไปทั้งเมืองเลยนะตอนนี้
แต่สิ่งที่ได้รับความสนใจจากประชาชนมากกว่านั้นก็คือ
ความสวยของแม่มณีในวัยยี่สิบแปดปี
หลายคนสงสัยแม่มณีไปทำอะไรมาหรือเปล่า
ทำไมหน้าตามันดูเปลี่ยนไปมากมายขนาดนี้นะคะคุณผู้ชม
ซึ่งพี่บุ๋มปนัดดาเองเนี่ยยังอึ้งกับความสวยของแม่มณีเลยนะ
ถึงขั้นโพสต์ภาพพร้อมกับแคปชั่นว่า
คำถามที่อยากจะถามแม่มณีคำถามแรกคือ
ใช้แอปอะไรจากนั้นค่อยถามว่าเงินอยู่ที่ไหนและทำทำไม
ชีแฮชแท็กว่าเป็นคนขี้สงสัย
คนเข้ามาคอมเมนต์เห็นด้วยเยอะแยะมากมายนะคะ
ขณะที่โลกโซเชียลเองก็มีการแชร์ภาพติดบัตรประชาชนของแม่มณี
ตั้งแต่วัยรุ่นไปจนถึงปัจจุบันเนี่ยคุณผู้ชมไล่ดูเลยนะ
ตั้งแต่ปีสี่แปดปีห้าหกปีหกหนึ่งปีหก
คือเริ่มสวยหน้าเข้ารูปจริงเนี่ยตอนปีหกสองถ้าสังเกตดู
แต่ก่อนจะมาถึงปีหกสองก็มีพัฒนาการมาเรื่อยนะคะ
หลายคนก็สงสัยว่าเออใช้แอปอะไรหรือเปล่ายังไงนะ
แต่ว่าหลายคนคิดว่าเป็นเพราะว่าต้องสวยด้วยแพทย์นี่แหละ
งานนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐก็เลยสอบถามกูรูด้านศัลยกรรม
แหล่งข่าวบอกกับเราว่าหากสังเกตเอาจากภาพที่เห็นกันผ่านสื่อก็น่าจะหลายอย่าง
ใส่เพจที่คางเหลากรามดูดไขมันตรงแก้มทำลักยิ้มลงไปด้วย
รวมกันแล้วเนี่ยมูลค่าในการทำศัลยกรรมของแม่มณีเนี่ยน่าจะสองล้านเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมจัดเต็มทั้ง

ใช่แล้วค่ะซึ่งแม่มณีเองเนี่ยเขาไปฉีดฟิลเลอร์มาปากเขาจะอิ่มบวมหน่อยถ้าสังเกตนะ
ส่วนใหญ่ยังไม่ใช่การไปทำที่เกาหลีฝีมือเนี่ยน่าจะเป็นของหมอไทยบ้านเรานี่แหละ
และก่อนหน้านี้น่าจะเป็นสายฉีดมาก่อนคือทำแบบเสริมซิลิโคนอะไรแบบนี้นะคะ
คือแหล่งข้อมูลนี้มาจากเจนี่เอเจนซี่ดังเกาหลี
คือเขาก็ยืนยันว่าแบบนี้ไม่น่าจะใช่ทำจากเกาหลงเกาหลีอะไรแบบนี้หรอก
น่าจะทำมาจากหมอไทยเนี่ยแหละ แต่ว่าคนนี้เป็นเอเจนซี่ดังที่เกาหลีนะ ใช่
ขึ้นอยู่นะคนนี้นะ คือเวลาทำจากเกาหลีเนี่ยมันจะมีสไตล์
อันนี้จากสิ่งที่สังเกตมาเวลาที่ดาราไทยของเราไปแก้จมูกไปทำอะไรที่เกาหลี
มันจะมีนั่นอย่างหนึ่งคุณผู้ชมลองไปดูเหอะใน
มันจะมีความละมุนบางอย่างแต่ของแม่มณีเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าไม่สวย
เพียงแต่ว่าความสวยตอนนี้มันใช้ไม่ได้ มันอยู่ที่เรื่องของจิตใจอยู่ที่การกระทำแล้วตอนนี้นะคะ มันยังไม่ละมุน
นะจ๊ะเอาอีกอย่างหนึ่งได้ไหมหน้าผากหน้าผากแม่มณีลองสังเกตดูดีๆนะคะ
ก็เป็นวงนะคะแล้วก็เป็นก้อนเหมือนกันหลายคนก็เออเนี่ยใส่เพจหรือเปล่า
หรือว่าฉีดฟิลเลอร์ นั่นน่ะสิแต่ก็หลายคนก็สงสัยแบบบางรูปมันเหมือนกันบางรูปมันทำไมแตกต่างกันจังเลย
คือต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้แอปพลิเคชันมันไปไกล พวกเราเองถ่ายรูปเวลาใช้แอปพลิเคชันเนี่ยหน้าก็เปลี่ยนเหมือนกัน
อะไรก็แล้วแต่ต้องเป็นคนสวยที่ไม่โกงด้วยนะคะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ใช่ค่ะ สำคัญค่ะ